ไปกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะไปดูบรรยากาศดี
ที่ร้านครัวลุงรงนะคะของคุณจตุรงโพธาราม

ไปดูกันเลยจ้า

เราต้องมาที่ครัวรุงลง
คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่อากาศดีมาก

เพิ่งมาครั้งแรกตัวเป็นเนี่ย
ส่วนใหญ่เขามากันหมดแล้วมีเธอคนเดียวที่ไม่มา

ว่าร้านลุงลงครัวลุงลงเนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง

มีวุ้นมะพร้าวมีลอตเตอรี่ขายก็เหมือนทั่วไป

เจ็ดงวดนี้ งูข้าง จริงปะเนี่ย

เพราะว่าเราสร้างอันนี้ขึ้นมาไม่ใช่เป็นร้านอาหาร

แล้วก็มี ตามธรรมดาอันนี้จะเป็นที่ขายของหลอกเด็ก

เพราะหมูหันเนี่ยหมูหันเนี่ยเอ่อ
เราต้องเตรียมตัวมันไม่ใช่ผัดกะเพรา
เราต้องเตรียมว่าวันนี้คนจะมาเวลานี้

ที่เขาจะกินพร้อมกัน ยี่สิบ คน ยี่สิบ ตัวเราทำไม่ทันไง

สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
บายดีนะ คิดถึง
อันนี้คือการเรียกลูกค้าไม่ใช่ไล่นะ ไม่ใช่
สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออาหารต้องอร่อย
ถ้าอาหารไม่อร่อยแล้วมันมันก็

รีวิวหน่อยค่ะอาหารร้านครัวลุงลงเป็นไงบ้างคะ

เมื่อวานแชทบอกน้องพีไว้ว่าวันนี้จะมา
เลยต้องรู้จักน้องพีชส่วนตัว

สำเนียงมาจากที่ไหนเนี่ยสำเนียง

คือมัน มันดีใจตรงที่

ทุกคนทำตาปิบๆอะ ต้อง

แล้วตอนนี้ยิ่งเวลาทำคลิปทำอะไรด้วยแล้ว
คนชอบคนชอบก็เลยอยากมาอีกอะไรอย่างนี้
มาแล้วอาหารดันอร่อยอีกมีหมูหันอีก
พูดถึงศาลหน่อยสารอันนี้คือเป็นที่เช็คอินอันใหม่เลย
ศาลเจ้าแม่ทงทงอยู่ที่ เจ อาร์ Green

มีกระดายลอยฟ้าเหมือนขึ้นไปแล้วถ่ายรูปกลางกลางอากาศ
แล้วก็มีหุ่นเจ๊แต๋วสูงสี่เมตร
แล้วก็มีเจ้าแม่สุนทงกับพ่อปู่แอนนา

แต่เวลาคนจอดรถจะไหว้กันทุกคนเลย
พอไหว้เสร็จแล้วเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็บอก
ทุยทุย

มากันได้ค่ะครัวลุงลงวันไหนยังไงบ้างคะบอกเวลา
เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเช้าห้าโมงครึ่ง
อาหารออกห้าโมงครึ่งปิดหนึ่งทุ่มตรง
โทรมาเท่านั้น ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก แปด สี่ ศูนย์ เท่านั้นเอง

ถ้าก่อนไปถ้าให้ลุงลงโชว์หน่อยว่า
เนี่ยคลิปที่เราจะได้ดูต่อไปในเพจลุงจะเป็นคลิปอะไร
ซอมบี้ไง เดี๋ยวจะได้เจอพีด้วยเดี๋ยวหนูรอดูนะคะ

เออน่าไปนะบรรยากาศก็ดีอาหารก็พร้อม